ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะที่คอนโดมิเนียมย่านพระรามสามนะคะ
ตำรวจสนบางพงพางไปตรวจสอบนี่นะคะคือคนเจ็บเป็นผู้ชาย
ถูกมีดปอกผลไม้แทงที่ด้านหลังสองแผลค่ะแล้วก็ที่ท้องอีกสองแผลนะคะ
นี่ค่ะกู้ภัยก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
มีเพื่อนของคนเจ็บเป็นคนให้ข้อมูลค่ะนายนพดลขอยุนกลาง
บอกว่าก่อนหน้านี้บอกตัวคนเจ็บแล้วว่าระวังนะ
ระวังคนนี้เอาไว้นะเพราะถ้าเขาเมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายได้
ตัวนายนพดลบอกว่า ไม่รู้จัก กับผู้ก่อเหตุมาก่อนนะคะ
ตัวเขากับตัวคนเจ็บทั้งคู่ไม่รู้จักเลยแต่รู้จักรปภว่าผู้ก่อเหตุคนนี้
จะไปรับไปส่งแฟนที่เป็นแม่บ้านอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้เป็นประจำ
ตอนเกิดเหตุตัวนายนพดลบอกว่าก็ไปเข้าห้องน้ำ
ใกล้ใกล้กับจุดที่ผู้ก่อเหตุนั่งกินเหล้าอยู่พอออกมาจากห้องน้ำ
ผู้ก่อเหตุตะโกนถามว่าเฮ้ยมีปัญหาเหรอมองหน้าทำไมนี่
ถามแบบนี้นะคะนายนพดลบอกว่าก็ตอบกลับไปแบบดีดีว่า
เปล่าไม่มีอะไรพี่พี่อยากกินกินไปเลยแล้วก็เดินไปที่รถ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไปแทงเพื่อนรุ่นน้องของเขาค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนบอกน้องเองบอกว่าให้ระวังบุคคลคนนี้
คนที่ทำร้ายเนี่ยไว้บอกว่าเขาเมา เขาเมาอาจจะมาทำร้ายได้
เราจะบอกน้องเขาอยู่ นั่นนะครับ ก็คือเราเราเคยเจอเขาไหมคะ?
ไม่ครับกับคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกัน
พี่คนนี้ค่ะที่เขามากินเหล้าที่เนี่ยเขามาบ่อยไหมคะหรือว่า
เห็นรอปภบอกว่าเขาจะมาส่งแฟนเขาที่เป็นแม่บ้านทุกวัน
เช้ามาส่งเย็นมารับแต่ว่าไอ้วันนี้ที่เขาเมาสุรามาค่ะ
จะทะเลาะกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
ตอนนี้จากการตรวจสอบรู้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ครับ นี่คือหน้าตาของคนก่อเหตุนะคะ นี่ค่ะคือตอนนี้เนี่ย
ตัวคนเจ็บเขาก็ได้ให้ทางครอบครัว มีการประสานกับทางตำรวจว่าเขาจะเอาเรื่องนะคะ
ก็มีการแจ้งความอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สอนอบางพงพาง
แต่ตัวคนเจ็บเนี่ยเขาเจ็บหนักเลยนะคะคือแบบเข้าห้องฉุกเฉินอาการสาหัสนะคะ ครับ